ฝนตกถนนลื่นอีกหนึ่งเรื่องที่เราย้ำเตือนคุณผู้ชมกันมาตลอด
ก็คือเรื่องของการขับรถขับรานะคะ
ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วย
เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะคะ
อย่างที่จังหวัดพิจิตรเองก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ
รถไฟเสียหลักเนื่องจากว่าถนนลื่น
เหตุการณ์นี้เศร้าเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าตายยกครัวเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
นครสวรรค์พิศนุโลกในพื้นที่หมู่สิบ

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทั้งสี่ศพนะคะออกมาจากซากรถเก๋ง
ที่ไปจมอยู่คูน้ำข้างทางขึ้นมาประกอบด้วย
ธาราวุฒิปกป้องอายุสามสิบห้าปี
นางกันนิกาเตจาอายุ สามสิบสอง ปีแล้วก็มีลูกชายสองคน
คนหนึ่งน้องอายุสิบขวบอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบค่ะ
ตำรวจเองสันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุสิบเอกธราวุฒิ
ซึ่งมีต้นสังกัดอยู่ที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
พาครอบครัวเดินทางจากกรุงเทพ
เพื่อไปบ้านของครอบครัวฝั่งเมียที่จังหวัดพยาว

พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่า

ก็เลยกลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
อะอีกหนึ่งจุดค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูที่จังหวัดปลาจีนบุรีกันหน่อยนะคะ

รถหกล้อบรรทุกน้ำยางมะตอย
ปีนเกาะกลางถนนพลิกคว่ำแบบนี้คุณเห็นไหม

ส่งผลให้รถกีดขวางการจราจรหนึ่งช่องทาง

เจ้าหน้าที่ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีการเกิดเหตุขึ้นเนี่ย

ปรากฏว่าจุดนี้นะ

จุดเกิดเหตุอยู่ที่อำเภอกบินบุรีค่ะ

ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะ
หลังจากที่รถบรรทุกหกล้อไปประสบเหตุแบบนี้นะ
มีรถตู้คณะครูแปดคน
โรงเรียนวังหลังวิทยาคมจังหวัดสะแก้ว
ถูกรถกระบะอีซูซูส่งน้ำแข็งที่แล่นตามมาชนท้ายค่ะ
คนขับรถกระบะอ้างบอกว่า
รถตู้ชะลอดูอุบัติเหตุนี่ไง
รถตู้ไปชะลอดูอุบัติเหตุแล้วก็เบรกไม่ทัน
จึงพุ่งชนท้ายเข้าอย่างจังนะคะ
เหตุการณ์นี้ครูได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจันตคามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

คุณผู้ชมอุบัติเหตุอีกหนึ่งจุดนะคะ

นี่ค่ะเป็นคลิปนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพิศนุโลก
เร่งช่วยเหลือหนูน้อยพร้อมครอบครัว
หลังจากที่รถยนต์ถูกกระแสน้ำ

ก็ต้องช่วยกันตะเกียกตะกายทุลักทุเลนะคะ
เกาะอยู่บนหลังคารถที่โผล่อยู่มาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคุณเห็นไหม

และเข้าไปเกาะป้ายข้างทางบริเวณบ้านหนองปอตำบลไซย้อย
อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าหน้าที่ก็ให้น้องไปเกาะที่หลังคารถเอาไว้
ขณะที่ช่วยเหลือเนี่ยพบว่าครอบครัวของหนูน้อยพยายามที่จะลอยคอรอคอยความช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าน้ำมันลึกเดินเท้าเข้าไปก็ไม่ได้แต่ว่าโชคดีนะคะ
เพราะดีมากเจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลือครอบครัวนี้ปลอดภัยทุกคนค่ะ
ช่วงนี้อย่างที่บอกไปฝนตกถนนลื่นนะครับแล้วมีน้ำเอ่อน้ำท่วมหลายพื้นที่โดยเฉพาะบนพื้นผิวการจราจร
ขับรถต้องระวังกันด้วยแล้วก็ติดตามคำเตือนจากทางการอย่างใกล้ชิดเรื่องของอิทธิพลของพายุด้วย

ค่ะเพราะว่าปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุก็มีหลายอย่าง
ฝนฟ้าเอ่ยนะคะสิ่งแวดล้อมเรื่องของคนก็เป็นส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุ
ไม่แล้วจะบอกว่าบางคนไปพื้นที่ที่ไม่ชินเส้นทางเนี่ยเวลาน้ำท่วมมันไม่เห็นนะคะว่าตรงไหนเป็นบ่อเป็นแอ่ง
เพราะฉะนั้นขับรถช้าระมัดระวังให้มากที่สุดนะ
แล้วพอเหยียบน้ำปุ๊บรถมันเหินเลย
แล้วก็คุมไม่ได้มันก็ตกข้างทางไปนะครับ